พูดถึงเรื่องของการท่องเที่ยวกันหน่อย
แล้วก็แน่นอนรายได้หลักรายได้สำคัญที่เข้าประเทศไทย

ดังนั้นนะคะ ทททก็จะมีการเร่งส่งเสริมแผนการท่องเที่ยวในปีหน้าค่ะ
จะเดินหน้านะคะชูจุดขายในเรื่องของการท่องเที่ยววิถีไทยค่ะ
เขาจะเขียนเป็นภาษาอังกฤษคล้ายคาราโอเกะนะคะ
เป็นการเปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวเรียนรู้การออกเสียงคำภาษาไทย
ถ้าออกเสียงได้ใกล้เคียงจะมีรางวัลให้
เป็นภาษาคาราโอเกะแบบนี้ใช่ค่ะ

Ready อ่า ใช่ เหมือนเราฝึกภาษาอังกฤษเนาะ
แล้วก็ต้องฝึกเป็นภาษาคาราโอเกะแบบนี้นะคะ
ใครออกเสียงได้ใกล้เคียงมีรางวัลให้ด้วยนะ
ฝรั่งออกเสียงภาษาไทยไม่ง่ายนะ
เรามีวรรณยุคที่แบบขึ้นสูง

ถ้าอ่านถูกกราฟเสียงจะตรง
ตุ๊กถ้าฝรั่งอ่านเพี้ยนหน่อย กราฟเสียงก็จะไม่ตรง

ขาวข่าวข้าวอย่างเงี้ยเวลาเราผันวรรณยุกต์นะคะ

โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวต่างชาติก็มาลองพูดภาษาไทยกัน
ก็นี่แหละค่ะเป็นส่วนหนึ่งของคูหาการท่องเที่ยว
เป็นงานส่งเสริมการขายทางการท่องเที่ยว
ที่มีความสำคัญที่สุดจัดติดต่อกันมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
และเป็นครั้งที่ สามสิบหก แล้วที่ประเทศไทยเข้าร่วมงาน
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา

ประเทศไทยจะมีรายได้จากนักท่องเที่ยวต่างชาติ

แล้วก็ยังสามารถเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง
จุดขายก็คือให้นักท่องเที่ยวเข้าถึงวัฒนธรรมท้องถิ่นของไทย
ไปพร้อมๆกับการอนุรักษ์นั่นเองค่ะ
เขาไปทำกิจกรรมกับคนไทยของเราในแต่ละท้องที่
ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะตอบโจทย์เพราะว่านักท่องเที่ยวรุ่นใหม่เนี่ย
แม้กระทั่งคนที่อาจจะเคยมาเมืองไทยหลายครั้ง
เขาต้องการที่จะเห็นอะไรที่มันความเป็นตัวตนของแต่ละถิ่นเนี่ยแบบลงลึก
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ตอบโจทย์อีกด้านหนึ่งของการท่องเที่ยวของเราก็คือว่า
เราต้องการให้รายได้จากการท่องเที่ยวซึ่งยังเติบโตอยู่เนี่ย
ปีนี้ก็ประมาณน่าจะประมาณสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์
แต่ว่ามันต้องไม่กระจุกอยู่เฉพาะกับคนรายเดิม

ขณะที่ผู้ประกอบการท่องเที่ยวรายหนึ่งนะคะ
ก็บอกว่านักท่องเที่ยวตลาดยุโรปยังเติบโตอย่างต่อเนื่องค่ะ
และเป็นลักษณะของการมากันทั้งครอบครัว
มากกว่าการมาเป็นกลุ่มเหมือนในอดีตนะคะ
พูดถึงว่าเรามีลูกค้าตลอดทั้งปี
ไม่ว่าจะเป็นหน้าโลหน้าไฮเรามีลูกค้าตลอดทั้งปีค่ะ
ก็จะมีการจองล่วงหน้าหกเดือน

บางครอบครัวก็แพลนเป็นปีเลยค่ะที่ที่จะเข้ามาที่แคมป์
ก็ครอบครัวนี่พูดถึงว่าประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของลูกค้าเป็นเป็น Family
รายงานสถานการณ์ความคืบหน้าแนวทางการทำการตลาดการท่องเที่ยว
ที่ทททได้วางแผนเอาไว้ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบ
แล้วก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนานาชาติ
เพื่อสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับสถานการณ์การท่องเที่ยวในประเทศไทย
จะช่วยส่งเสริมรายได้จากนักท่องเที่ยวตลาดอังกฤษในปีนี้
ถึง เจ็ดหมื่นสามพันสี่ร้อยสิบ ล้านบาท หรือเพิ่มขึ้นร้อยละสิบ
เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมาค่ะ